ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมโดนไปสามคันรวดในคืนเดียวที่เดียวกันน่ะ
จังหวัดจันทบุรี กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้ขณะที่มีผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายสามคนนะ
ครับแต่งกายก็คือสวมเสื้อคลุมกางเกงขายาวสวมหมวกไหมพรมด้วยอืม
เดินเข้าไปที่แคมป์คนงานแล้วก็ทำทีเดินวนไปวนมาเหมือนดูลาดลาวก่อน
จากนั้นก็ไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเนี่ยสามคัน แล้ววิธีการขโมยก็คือเขาช่วยกันยกค่ะ
ครับ ยกแล้วก็เข็นรถมอเตอร์ไซค์ออกไป แบบเนี้ยคุณคือคาดว่านะ แบบเนี้ย
รถมอเตอร์ไซค์แต่ละคันน่าจะทำการล็อกคอเอาไว้
ก็เลยต้องช่วยกันหามช่วยกันยกช่วยกันลากออกไปแบบนี้นะคะ
ซึ่งเห็นไหมคะภาพทุกอย่างจับเอาไว้ได้อย่างชัดเจนหมดเลย
หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นแคมป์คนงานตรงนี้นะก็ไปพบกับนายสัมภาษณ์คำเหง
หัวหน้าคนงานรับเหมาทำถนนค่ะรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดที่หายไป
เป็นของลูกน้องในแคมป์อะคุณครับโดยคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เข้ามาครั้งแรกตอนช่วงเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งเกือบตีหนึ่ง
นี่ขโมยไปหนึ่งคัน แล้วก็กลับมาอีกครั้งตอนเวลาตีหนึ่งกว่า
มาขโมยคันที่สองไปส่วนในคันที่สามกลับมาขโมยในเวลาไล่ไล่กับคันที่สองเพียงแค่ห้านาที
ก็คือเอาคันที่สองไปปั๊บกลับเข้ามาขโมยต่อเลย ก็มีการไปตรวจสอบเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีนะคะ ค่ะ
เส้นทางที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีเนี่ยเป็นเส้นทางสวนลำไยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรตรงเนี้ย
แล้วก็พบว่านี่ค่ะมีผ้าคลุมรถถูกทิ้งเอาไว้
มีประแจไขควงปากแบนนะสำหรับใช้งัดรูกุญแจคุณ
และก็ยังมีอะไรแผ่นทะเบียนถูกถอดโยนทิ้งเอาไว้ข้างป่า
โอ้ทำกันเป็นขบวนการเนอะหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพบ้านแปลงให้มาตรวจสอบหน่อย
แล้วก็มีการระดมคนงานเนี่ยเดินค้นหาหลักฐานภายในสวนลำไย
แต่ไร้วี่แววก็คือมีแค่นั้นแหละค่ะผ้าคุมรถประแจแล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนที่ถูกถอดไว้
สำหรับใครนะคะที่พบเห็นเบาะแสนะ
สามารถแจ้งเบาะแสไปที่เจ้าหน้าที่สภบ้านแปลงได้เลยนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ที่หายไปเนี่ยมีสามคันก็คือมี
สี่หกศูนย์เก้า ชลบุรีหนึ่งคันละอีกหนึ่งคันเป็นรถมอเตอร์ไซค์
หมายเลขทะเบียน สามกไก่นเจ็ดเก้าหกเก้า ชลบุรี
สีเทาดำหมายเลขทะเบียนเก้ากไก่ฮนกฮูกหก
หนึ่งเก้าหก กรุงเทพมหานครทั้งสามคันเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย
ยังไงฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยละกันนะคะเพราะว่าโอ้โห
คนร้ายค่อนข้างทำการอุกอาจมากขโมยสามคันรวดในคืนเดียว
ขโมยขโจรนี่มันเยอะจริงนะคุณชิ